คุณผู้ชมครับชักเกร็งเลยเกร็งเลยเห็นไหม
โอ้ต้องปั๊มหัวใจกันอะกล้องวงจรปิดบันทึกภาพผู้ชายคนนี้นะครับ
ยืนทำงานก่อสร้างอยู่คงรับก่อสร้างบ้านอะนะ
ก็ดูปกติตอนแรกก้มกินน้ำในกระติกจนก็เดินมาตรงนี้นะครับ
นะฮะเขาชี้สั่งงานก็ยังหันไปมองรู้เรื่อง
แต่สักพักหนึ่งจากนี้อีกไม่กี่วินาทีต่อจากนี้คุณผู้ชมครับ
ถ้าสังเกตนะฮะคืออันนี้เราเบลอภาพเบลอหน้าเขาไว้
คือเขามองทางกล้องวงจรปิดนะแล้วตาลอยตาลอยเนี่ยครับตาลอยแล้ว
ไปแล้วไปแล้วนี่ครับล้มลงหัวฟาดพื้นแล้วชักเกร็งอย่างแรง
คล้ายเหมือนคนเป็นลมชักเพื่อนร่วมงานต้องมาปั๊มหัวใจ

คนใช้ติ๊กต๊อกคนหนึ่งเขาเอามาโพสต์เอาไว้
บอกว่าพักผ่อนให้เต็มอิ่มโอกาสมีไม่มากนัก

ส่วนสาเหตุนะคือนี่ที่ผมบอกไง
พักผ่อนน้อยแล้วไปดื่มเหล้าแล้วไปเจอแดดร้อน
พอแดดร้อนกินน้ำเย็นเข้าไปเขาบอกน็อกครับ
ชาวเน็ตก็เข้าไปให้กำลังใจขอให้หายเร็วครับ